มาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อยนะคะ

สำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ค่ะ

และหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเดินลงจากตึกไทยคู่ฟ้า
ไปยังตึกบัญชาการนะคะระหว่างทางแวะถ่ายรูปกับสื่อมวลชนแบบนี้ค่ะ

จากนั้นไม่นานภาพสื่อมวลชนเหล่านี้ก็ไปอยู่ในแฟนเพจนายกรัฐมนตรีนะคะ
แล้วก็เขียนข้อความว่าวันนี้ขอถ่ายกลับบ้าง

เดี๋ยวจะหาว่าเราเอ๊ะไปเรียกท่านบิ๊กตู่ลุงตู่ไปเรียกท่านตู่เฉยได้ยังไง

ส่วนอันนี้หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ

โทรศัพท์ส่วนตัวของท่านนายกเลยนะคะ

เริ่มชินกับคำตำหนิแล้วค่ะ

เดี๋ยวไปฟังท่านนะคะท่านจะตอบว่ายังไง

สดอยู่แล้วเนี่ยไลฟ์สดเธอก็ไลฟ์สิ ไลฟ์ไลฟ์สด ก็ไลฟ์ไลฟ์เองเหรอก็เดี๋ยวกำลังดูอยู่เพราะมาเปิด

ล้องใช่ไหม ถ้ากดไปปั๊บมันออกเลย เดี๋ยวมันตั้งหลักไม่ทัน
แต่งตัวยังไม่เรียบร้อยไม่ได้ ต้องระมัดระวังก่อน
นี่รู้หรือเปล่าว่าการมีสังคมออนไลน์
ใครเป็นคนจัดให้คุณพุทธิพงศ์ปุณกันนะ
ก็เลยเนี่ยล่าสุดคุณผู้ชมมีการลงนามแต่งตั้ง
นายพุทธิพงศ์ปุณกันรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
เป็นโคศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ

คือตัวคุณพุทธิพงศ์เองก็ให้สัมภาษณ์นะ

รู้ตอนคำสั่งออกเลย

แล้วก็โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ
คือพลโทสันเสริญจะไปทำหน้าที่อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์อย่างเต็มตัว
ท่านนายกบอกว่าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่ให้ดีขึ้นด้วย
ไม่ใช่ว่าของเดิมไม่ดีนะแต่เป็นการปรับเปลี่ยน
ให้จากดูลักษณะเป็นทางการวินัยเข้มแข็งแบบแนวทหารหน่อย
ให้ดูลักษณะเป็นมิตรมากขึ้น
ตามไลฟ์สไตล์ของโลกของตู่ดิจิทัล นะฮะ ค่ะ
ส่วนพลโทสันเสริญก็บอกว่าจะไปปฏิรูป
เกี่ยวกับเรื่องของงานของกรมประชาสมพันธ์
แล้วก็ช่องสิบเอ็ดอะไรแบบนี้เอาแบบเต็มที่ต้องทุ่มเทเวลาตรงนั้นหน่อยนะครับ

วันนี้นายดอนปรมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
กล่าวถึงการเคลื่อนไหวของนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายมนตรี
ที่ไปพูดถึงเรื่องการเมืองไทยอะไรพวกนี้

ดอนบอกว่าก็เป็นเรื่องการเมืองล้วน
ซึ่งไม่เห็นมีความจำเป็นว่านายทักษิณจะต้องไปชี้แจงอะไรกับต่างประเทศ
รวมทั้งทางไทยเองก็ไม่ต้องไปชี้แจงอะไรด้วย
ขณะที่ผู้บัญชาการทหารบก ที่พูดถึงเรื่องการปฏิวัติ
ว่าขึ้นอยู่กับฝ่ายการเมืองว่าจะทำให้เกิดการจราจนหรือไม่

ก็ไม่ถือว่ามีอะไรต้องไปชี้แจงกับบรรดานานาชาติเช่นกัน
และไม่อยากให้ขยายความกันไปไกล
หากผู้สื่อข่าวยังไปใส่ดีกรีกับคำพูดของแต่ละบุคคล

บ้านเมืองก็จะไปอยู่ในวังวนเดิม

วันนี้พักเสรีรวมไทยจัดประชุมใหญ่

ก็มีมติเลือกพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเป็นหัวหน้าพัก
นี่ฮะ ซึ่งเจ้าตัวก็ประกาศพร้อมนำพาพรรค
สู้ศึกในสนามเลือกตั้งครั้งนี้อย่างเต็มรูปแบบ
แล้วก็ยังเชื่อต่อว่าพักการเมืองที่เตรียมจะเสนอชื่อคนนอกพัก
มาเป็นนายกนั้นมองว่าเป็นพวกสติไม่ดี

แล้วก็บอกว่าหากได้เป็นรัฐบาลจะเสนอให้ยุบพักที่เป็นพระเด็จการ

แล้วไม่ได้สมัครแล้วเลือกตั้งมาลงมาเป็นได้ไง

ก็ลงมาเป็นหัวหน้าพักการเมืองแข่งกับเขาที่

ว่าวันที่ยี่สิบสองพฤษภาห้าเจ็ด

ประยุทธ์โดนผมยิงไปก่อนแล้ว

ผมพูดอะไรต่อไม่ได้นอกจาก

มาดูความเคลื่อนไหวของพักรวมพลังประชาชาติไทยค่ะ
พักนี้ก็นายสุเทพเทือกสุบันเป็นประธานคณะทำงานนะคะ

ชักชวนให้ประชาชนเข้าสมัครเป็นสมาชิกพัก
มอบหมายให้นายสุริยสัยกาตศิลาเป็นหัวหน้าคณะทำงาน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะหัวหน้าพักหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุล
พร้อมด้วยนายสุเทพเทือกสุบันประธานคณะทำงาน
ก็จะมีการเชิญชวนประชาชนให้สมัครเป็นสมาชิกพรรค
จะนำคณะผู้จัดตั้งพักนะคะวางพานพุ่มดอกไม้ถวายสักการะ
และอ่านคำถวายสัตว์ปฏิญาณเบื้องหน้าพระบรมราชานุสวรีย์
พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
แล้วก็ออกเดินเท้าพบประชาชนย่านวรจักร
จริงเขามีเป็นแบบกำหนดการของเขาเลยนะ
วันไหนไปไหนจะไปทั่วประเทศอะค่ะ เดินอย่าไปนึกถึงบรรยากาศเก่านะ เดินเหรอ
ไม่เหมือนแบบนั้น อย่าไปนึกแบบนั้น ๆไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ ลุงกำนันแล้วผมก็ บรรยากาศเก่า ครับ
ตุลาคมถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมจะเดินเท้าทั่วกรุงเทพ
พฤศจิกายนจะเริ่มปฏิบัติการที่ภาคตะวันออก
ก็เลยถามว่าเดินเท้าเดินเท้ายังไงจะเหมือนบรรยากาศเก่าไหมนะคะ
ทางพักบอกว่าขออนุญาตกรกตแล้ว
ไม่กีดขวางทางจราจรไม่เดินกลางถนนค่ะ
ไม่ให้มีความวุ่นวายจะเดินบนทางเท้าเท่านั้น
อันนี้ก็ความเคลื่อนไหวของพักของคุณสุเทพเขานะครับ